ศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านซึ่งมีทั้งเครื่องมือในการทำไร่ไถนาเครื่องมือจับดักสัตว์และสิ่งของต่างๆที่ใช้ในพิธีกรรม
ล้วนผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวบ้านจนทำให้เกิดคำพังเพยที่ใช้เปรียบเทียบในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันมากมาย
เช่นกระเชอคืออุปกรณ์ใส่สิ่งของที่มีความจุมากถูกนำมาเปรียบเทียบกับการเก็บออม
คำพังเพยว่ากระเชอก้นรั่วจึงหมายถึงผู้ที่สุรุ่ยสุร่ายเก็บออมไม่อยู่
สาแหรกคือเครื่องสารที่ใช้ในการหิ้วและหาบของ สาแหรกที่ขาดแล้วจะใช้หิ้วหรือหาบของไม่ได้อีก
จึงถูกนำมาเปรียบกับสายใยความผูกพันของครอบครัว
คำพังเพยที่ว่าบ้านแตกสาแหรกขาดจึงหมายถึงการเกิดเหตุร้ายที่ทำให้สายใยในครอบครัวขาดลงจนต้องพลัดพรากกันไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน